กลับมาช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องร้อนในโลกออนไลน์กันหน่อยนะคะ
ที่อำเภอน้ำพองที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะคะมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
เขานำเรื่องราวเขาบอกว่ามีโจรเนี่ยมางัดแงะขโมยของทรัพย์สินในบ้านไป
ไม่ได้ขโมยธรรมดานะคะคือพิเรนแล้วก็พิสดารมากค่ะ
ก่อนที่จะขโมยทรัพย์สินไปนะคะโจรคนนี้เนี่ยคือเปิดหนังโป๊
ดมชุดชั้นในเสพยาเสพติดสุดท้ายค่ะช่วยตัวเอง
เลอะเทอะไปหมดเลยนะคะบริเวณหน้าจอทีวีค่ะ
เพื่อนหนึ่งเนี่ยเตือนภัยสำหรับชาวอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะ
สองเพื่อให้คนในหมู่บ้านช่วยหาเบาะแสของคนร้ายหน่อย
เธอบอกว่าเธอมั่นใจเลยนะคะว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในหมู่บ้านนั่นแหละ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันมาแล้วนะคะ
คนที่โพสต์ก็คือนางสาวนภาพรคำอ้ออายุยี่สิบห้าปีค่ะ
เธอเป็นเจ้าของบ้านนะคะพอเจ้าหน้าที่ลงไปถึงเนี่ย
ก็ไปชี้ให้ดูสภาพบ้านที่บ้านโนนสวรรค์อำเภอบัวเงินจังหวัดขอนแก่น
อำเภอน้ำพองนะคะหลังจากที่เธอโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวว่า
ถูกคนร้ายเข้ามาลักทรัพย์แล้วก็นอนบนที่นอน
พอนอนเสร็จปุ๊บเปิดทีวีดูหนังโป๊ค่ะ
ดูหนังโป๊จนสำเร็จความไคร้แถมเปิดแอร์
พร้อมกับเสพยาเสพติดบนเตียงด้วยนะคะแล้วก็ขโมยทรัพย์สินได้ไปหลายรายการ
หลังจากนั้นเธอบอกว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่ไหวละ
เดินทางไปแจ้งความไว้ที่สพน้ำพองนะคะ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าภายในบ้านเนี่ย
พบร่องรอยการงัดแงะที่ประตูทางเข้าบ้าน พร้อมทั้งพบมีดปลายแหลม
แล้วก็ครีมวางไว้ใกล้กับประตู
พอเข้าไปในห้องโถงเนี่ยนะคะไปพบว่าตู้เสื้อผ้าถูกรื้อค้นกระจัดกระจายค่ะ
ตู้โชว์ถ้วยชามก็ถูกงัดแงะตู้โชว์ถ้วยชามต่างเนี่ย
ก็ถูกเอานำมาวางนอกตู้นอกจากนี้ยังพบว่าประตูห้องนอนก็ถูกงัด
คนร้ายขโมยทีวีจอแบนขนาด สามสิบสอง นิ้วไป พัดลมติดผนังสองตัวที่อยู่ในห้องนอน
มันก็เอาไปด้วยค่ะที่ห้องนอนของแม่เจ้าของบ้านเนี่ยนะคะ
ซึ่งมีทีวีตั้งอยู่พบว่า มีคราบสีขาวคล้ายกับคราบอสุจิเนี่ย
คุณผู้ชมกระจายเต็มหน้าจอทีวีเลยนะคะส่วนบนที่นอนมีแผ่นหนังโป๊
หลายแผ่นชุดชั้นในหลาวตัวพร้อม ผ้าโป๊เนี่ย
วางไว้จำนวนมากเลยค่ะ นอกจากนี้ยังไม่หมดค่ะ
ยังมีหลอดกาแฟกระดาษไฟแชคตกอยู่บนที่นอนด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่คนร้ายเนี่ยนำมาใช้ในการเสพยาบ้า
นางสาวนภาพรคำอ้อผู้โพสต์บอกแบบนี้บอกว่า
พี่สาวไปทำงานรับเหมาอยู่ต่างจังหวัดประมาณสองเดือนจะกลับมาดูบ้านครั้งหนึ่ง
เย็นวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาพี่สาวกลับมาถึงก็พบว่าบ้านเนี่ยถูกงัด
หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจโพสต์เฟซบุ๊กค่ะเพื่อแจ้งให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยทราบเรื่อง
หนึ่งละก็เพื่อเตือนภัยอีกหนึ่งละก็เพื่อหาเบาะแสของคนร้ายนะคะ
แล้วก็บอกว่าทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านควรที่จะเฝ้าระวังทรัพย์สินส่วนตัวให้ดี
เพราะว่าในบ้านในหมู่บ้านคาดว่าน่าจะมีโจรอยู่ด้วย
คนที่โพสต์ยังบอกด้วยนะคะว่า เมื่อก่อนเนี่ยแม่เนี่ยอยู่บ้าน
ถูกคนร้ายจะปีนเข้ามาในบ้านนะจะมาหาน้ำอาบ
แต่แม่ได้ยินเสียงก็เลยตะโกนโวยวายจนคนร้ายหนีไปค่ะ
ซึ่งหลังเกิดเหตุทราบตัวคนก่อเหตุเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ
แล้วก็มีบ้านอยู่ใกล้กันเลยนะคะ
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครั้งนั้นนะก็เลยตัดสินใจ
กลัวว่าแม่เนี่ยจะได้รับอันตรายพาแม่ไปอยู่ด้วยที่กรุงเทพค่ะ
กระทั่งมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมคราบสีขาวแบบนี้
คุณผู้ชมคิดว่าอะไรพิมพ์ไลน์ส่งมาบอกเราหน่อยนะคะ ค่ะ
ส่วนตำรวจบอกว่าตอนนี้ได้มีการเก็บหลักฐานคราบสีขาว
กระจายอยู่หน้าจอทีวีเหล่านี้ค่ะคุณผู้ชม
รวมทั้งเก็บมีดเก็บครีมของกลางที่คนร้าย
ใช้เป็นอุปกรณ์ก่อเหตุไว้ไปตรวจสอบ
ก่อนจะเร่งตรวจสอบเพื่อติดตามตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรานำมานำมาเสนอ
แล้วก็เป็นอุทาหรณ์แล้วก็เป็นเรื่องเตือนภัย
สำหรับชาวอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นด้วยนะคะ